คุณผู้ชมคะช่วงนี้วันสองวันนี้เนี่ยพูดถึงสภาพคลื่นลม
ฝั่งอ่าวไทยก็ค่อนข้างจะแปรปรวน

เพราะว่ามีเรือนำเที่ยวตกปลาเขาก็พานักท่องเที่ยว ครับ
คนขับเรือไปสิบสองคนออกไปตกปลา

ประกอบกับเจอลมมรสุมคลื่นลมแรงด้วย

ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทัพเรือนะคะ
ต้องมีการวิทยุขอแหละให้มาช่วย สิบสอง ชีวิตบนเรือ

ดังนั้นทัพเรือภาคที่สองเขาก็ได้รับการประสาน
ขอความช่วยเหลือจากเรือประมงชื่อพงศิริ
เป็นเรือนำเที่ยวตกปลา
เพราะว่าสภาพคลื่นลมมันแรง

ไม่สามารถที่จะกลับเข้าฝั่งได้นะคะ
แล้วก็มีคนติดอยู่ในเรือสิบสองคน
ลอยลำอยู่ห่างจากฝั่งปากบางนาทับห้าไมล์ทะเล

ดังนั้นพอทัพเรือที่สองได้รับแจ้งมาแบบนี้แล้ว
ก็ส่งเรือคีรีรัฐเข้าไปช่วยเหลือ

คนขับแล้วก็ลูกเรือพงศิริอีกสองคน
รวมเป็นสิบสองคนกลับเข้ามาที่ฝั่งท่าเทียบเรือ
ฐานทัพเรือสงขลาได้อย่างปลอดภัยนะคะ

ได้นำนักท่องเที่ยวออกไปตกปลาตั้งแต่ช่วงเย็นวันก่อน
แล้วพอออกไปก็ไปเจอกับคลื่นลมแรง
ทำให้เรือเพลาหลุดลอยอยู่ในทะเลคืนนึงค่ะ
พอเห็นว่าดูน่าจะเข้าฝั่งไม่ได้แล้ว
เพราะว่าคลื่นลมมันแรงอาจจะเกิดอันตราย

ยังทัพเรือภาคที่สองสงขลานะคะ
ซึ่งช่วงนี้สภาพคลื่นลมในทะเลอ่าวไทย
วันสองวันนี้กลับมาแปรปรวนอีกครั้งหนึ่ง
ทางอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ก็ย้ำเตือนด้วยนะคะให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเนี่ย

สิ่งที่สำคัญต้องติดตามประกาศ
จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ